ไม่กี่นาทีบริเวณแยกราชประสงค์จะมีการชุมนุมกันในวันนี้
ประมาณห้าโมงเย็นเดี๋ยวรอติดตามบรรยากาศเพิ่มเติม
แต่ระหว่างนี้มาดูการเตรียมความพร้อมหน่อยครับ
นับถอยหลังอย่างที่บอกนะครับว่าเมื่อคุณอุ้งอิ๊งคุณทักษิณประกาศชัดว่า
จะกลับประเทศไทย สิบ สิงหาคม นับจากวันนี้ไปอีกประมาณ สอง สัปดาห์ สิบสี่ วัน

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตระเตรียมเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ
พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ครับผบตรบอกว่า
ตำรวจเนี่ยเตรียมแผนรองรับกรณีอดีตนายกทักษิณ
จะกลับเมืองไทย สิบ สิงหาคมนี้
โดยสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปฏิบัติหน้าที่อย่างรอบคอบรัดกุม
ตามระเบียบขั้นตอนของกฎหมาย
หากใครที่ตกเป็นผู้ต้องหาและเดินทางกลับเข้าประเทศ
ตามระเบียบของตมก็จะมีหน้าที่ในการตรวจสอบ
และนำคนนั้น เอาหมายจับไปแสดง
กรณีของอดีตนายกทักษิณมีหมายจับชัดเจน
หากเดินทางมาด้วยเครื่องบินส่วนตัว
ลงที่บนหกของกองทัพอากาศดอนเมืองเนี่ยนะครับ
ตามข้อมูลตำรวจตมจะปฏิบัติหน้าที่คือ
ไปแสดงหมายจับก่อนควบคุมตัวดูขั้นตอนตามหน้าจอนี้เลยครับ
คุณผู้ชมครับ ถ้ามาลงที่ดอนเมืองเสร็จแล้ว
ตมแสดงหมายจับหลังจากนั้นครับ
ให้พนักงานสอบสวนสนดอนเมืองลงบันทึกการจับกลุ่ม
ขั้นตอนต่อไปคือนำตัว อดีตนายกทักษิณส่งไปที่ศาล
แต่ถ้าหากว่าช่วงเวลาที่มาถึงนั้นสารปิดแล้ว
มาถึงช่วงเย็นช่วงค่ำทำยังไง
ถ้าสารปิดหรือหมดเวลาทำการก็จะนำตัวไปควบคุมเอาไว้
ที่สถานที่ควบคุมพิเศษโรงเรียนพลตำรวจบางเขน
อยู่ในพื้นที่สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีรังสิตนี้ก่อนครับ
รอจนกว่าศาลจะเปิดทำการและมีคำสั่งต่อไป
ซึ่งตอนนี้ตระเตรียมพื้นที่เอาไว้แล้วเรียบร้อย
การที่จะพาตัวไปศาลนั้นไม่ได้พาไปฟังคำพิพากษา
นะครับเพราะว่าคดีสามคดีหลักนี่คือพิพากษาไปแล้ว
ก็แค่ไปรับหมายสารแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมาย
การรับตัว อดีตนายกทักษิณได้มอบหมายให้กับกองบัญชาการตำรวจนครบาล
และสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือตมเป็นผู้รับผิดชอบครับ
รวมทั้งมอบหมายให้กับนายตำรวจชื่อนี้คุณผู้ชมครับ
พลตำรวจโทประจวบวงศุกร์ผู้ช่วยผบตรจากคุณคุ้นชื่อ
เป็นหัวหน้าทีมแก้ปัญหาสลากแพงคนขายเกินราคา
ล่าสุดได้รับมอบหมายมาดูแลรับผิดชอบเรื่องความปลอดภัยการจราจร
และคณะทำงานที่จะไปรับตัวอดีตนายกทักษิณในวันที่เดินทางกลับเมืองไทย
ย้ำว่าเป็นไปตามระเบียบปกติไม่เลือกปฏิบัติกับใครเป็นกรณีพิเศษ
เป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องดูแลผู้ต้องหาให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แทรกซ้อนขึ้นได้ครับ
ก็ไปส่งสารนะครับ
ถามผบตรต่อไปว่าเอ๊ะมีความเคลื่อนไหวของกลุ่มต่าง

พบตรบอกว่ายังไม่พบความเคลื่อนไหวของกลุ่มที่จะทำให้เกิดความวุ่นวายนะครับ
แต่ต้องประเมินสถานการณ์ต่อเนื่องเป็นระยะ
ก็รอดูความชัดเจนเรื่องมวลชนภัยแทรกซ้อนต่างๆก็เตรียมแผนเผชิญเหตุต่างๆเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ยังไม่มีการประสานมาอย่างเป็นทางการนะครับว่าจะกลับมาตามวันและสถาน
ที่ที่กำหนดหรือไม่มีเพียงแค่ข่าวที่ลูกสาวคือคุณอุ้งอิ๊งบอก
เจ้าตัวผ่านวีดีโอคอลโฟนอิน
ถามต่อไปว่าแล้วตำรวจต้องประสานโดยตรงไปที่อดีตนายกทักษิณไหม
พบตรบอกเพียงแค่ว่ายังไม่ได้รับการประสานใด
เหมือนกันเลยกับกระทรวงการต่างประเทศก็ยังไม่ได้มีการประสานติดต่อมานะครับ
ค่ะ ความสนใจของ